คนตายเนี่ยไม่ใช่คู่อริด้วยนะ
ไม่ใช่คู่อริที่แบบมีเรื่องกันอะ

คุมตัวนายทรงวิทย์เกรดทองวัยสี่สิบปี
ชาวอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองไปดำเนินคดี
เพราะว่านี่คือมือยิงค่ะ
เป็นคนที่ใช้ปืนยิงกลุ่มวัยรุ่น

ตอนเที่ยงคืนสี่สิบนาทีวันที่หนึ่งมกราคม
จนทำให้มีคนเจ็บสี่คนแล้วหนึ่งในสี่เสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุก็มีรถยนต์ของผู้เสียหายถูกยิงด้วยกระสุนเก้ามมรอบคันนะคะ
ท้ายกระบะก็มีเลือดนองเต็มเลยอะ
ผู้ตายเนี่ยชื่อนายอนุรักษ์พลอยแสงอายุสิบแปดปีเองค่ะ
ส่วนคนเจ็บที่เหลืออีกสามคนอายุสิบแปดปีทั้งนั้นยังเป็นเด็กกันอยู่เลย
คุณไกด์ธนกรทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยกับกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นหลานของมือปืนนะคะ
คือเขาเล่าบอกว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ย
เขาสองคนออกไปซื้อของให้กับลุงลุงคือเป็นมือปืนนะ
ซื้อของให้กับลุงที่ร้านขายของชำ
ก็บังเอิญเจอกับนายนิวกับพวกประมาณสี่คน

นิวเนี่ยเข้ามาล้อมหาเรื่องเขาก่อนแต่ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกัน
เขาเลยกลับไปที่บ้านแล้วไปบอกลุงตัวเองที่เป็นมือปืน
ว่าเนี่ยลุงผมโดนกลุ่มคู่อริมันหาเรื่องมา
ลุงได้ยินปุ๊บขึ้นเลยโกรธแทนหลานเลย
ก็มาเลยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหานิวถึงบ้าน
พอไปถึงนิวก็พยายามจะเอามีดมาแทงลุงเขา
แต่ลุงไหวตัวทันก็เลยเอาปืนตบหน้านิวไปหนึ่งที
นิววิ่งหนีออกไปหลังบ้าน
หลังจากนั้นนิวก็โทรบ้าง
โทรเรียกกลุ่มคนตายให้มาช่วย

กลุ่มของเขาแล้วก็ลุงที่ตามกลุ่มเพื่อนออกมาด้วยเหมือนกันเนี่ย
ก็ขี่รถออกมาจากซอยบ้านนิวพอดี
มาเจอเข้ากับกลุ่มผู้ตายที่นิวตามมา

เขาบอกว่ากลุ่มของคนตายปลาขวดเบียร์ใส่

กลุ่มเขาต้องขับรถหนีหัวซุกหัวสุน

ลุงก็เลยต้องใช้ปืนเก้ามอมอ
หน่ำยิงใส่รถกระบะที่ใช้ปิดถนน

คือพวกที่โดนยิงคือไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว

เล่าเรื่องไว้แบบนี้ไปฟังฝั่งของนิวบ้าง
นิวคือฝั่งของคนที่บอกว่าเป็นฝ่ายเสียหายนะ
ได้คุยกับนิวกับภรรยานะคะนิวบอกว่าจริงแล้วเรื่องราวมันเกิดขึ้นหลายเดือนก่อนหน้านี้
กลุ่มเขากับกลุ่มของต้าต้าก็คือหลานมือยิงนั่นแหละ
กลุ่มเขากับกลุ่มของต้าเนี่ยเคยมีปัญหากระทบกระทั่งกันนานแล้ว
จนกระทั่งวันเกิดเหตุไปเจอกับต้าที่ร้านขายของชำ
เขาบอกว่าเขาถูกลุงของต้าที่เป็นมือปืน
พาพวกซ้อนมอเตอร์ไซค์เกือบยี่สิบคันตามมาถึงบ้าน
นิวบอกว่าตอนนั้นเห็นว่าที่บ้านกำลังสังสรรค์กันอยู่
มีทั้งคนท้องมีทั้งคนแก่เขาก็เลยเดินออกไปเคลียร์

ก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปแล้วโทรตามรุ่นพี่มาช่วย
ได้คุยกับหนึ่งในคนเจ็บเนี่ยค่ะ
เขาเล่าบอกว่าตอนที่ถูกไล่ยิงถล่มเนี่ยนะ
คือเริ่มแรกเลยเขาได้รับโทรศัพท์จากนิว
บอกว่าถูกลุงของต้าบุกมาทำร้ายที่บ้าน
ก็เลยตั้งใจว่าจะไปดูว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้าง

ถามว่ามีอะไรยืนยันล่ะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมามีเรื่อง

มีแค่ขวดเบียร์ประมาณสี่ห้าขวดเท่านั้นเอง
ก็เจอกลุ่มของลุงต้า

เขาก็เลยให้รุ่นน้องเร่งเครื่องหลบหนีแล้วก็เอาขวดเบียร์คว่างปลาใส่กลุ่มลุงของต้า
หลังจากนั้นกลุ่มของต้าเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
แล้วก็มีลุงของในต้าที่เป็นมือยิงอะซ้อนท้ายแล้วก็เอาปืนจ่อยิงมาที่ประตูฝั่งด้านคนขับ
แม่ของคนเจ็บยังบอกเหมือนกันนะคะสมทบไปบอกว่า
ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะมีคนยิงแค่คนเดียวอะเพราะคนก่อเหตุเนี่ยเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วย

เขาส่องมาเห็นเราเลยไงคือเห็นเลยก็ผมก็เลยบอกให้น้องขี่ตรงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างหลังอะ เกิดการแบบมีเหมือนแบบตะโกนอะไรกันอย่างเงี้ยก็เลยเห็นมีการปลาขวดกันจริง
ปลาขวดอะแต่ขวดมันมีอยู่แค่ประมาณสามใบหรือสี่ใบนี่แหละ ใช่แล้วผมแล้วผมได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งข้างหลังอะ ผมก็เลยบอกให้น้องอะมอบ หมอบแล้วน้องผมขี่ไปเหมือนเขาตกใจ
แล้วมันก็แบบขี่มาข้างพี่ประกบประกบ
เขาพูดพูดกันก็เหมือนแบบเขาก็เหมือนมีแบบมีชื่อเสียงมีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะแต่ในธรรมนองนั้น
แต่แม่ก็กลัวนะเพราะลูกทำงานถ้าสมมุติว่าโดนจับไปแค่นี้แล้วที่อยู่ล่ะ
เบื้องต้นญาตินำร่างของน้องเบสผู้ตายนะคะมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหมื่นเกลาค่ะ
แม่น้องเบสบอกเลยว่า แม่ฝัน
ก่อนที่เบสจะมาเกิดเรื่องแม่ฝันถึงเบสว่าเบสมาหาแม่บอกหนาวขอนอนด้วยได้ไหม
ซึ่งที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำแม่บอกก็เข้ามานอนสิลูก
แล้วแม่ก็บอกว่ารู้สึกเหมือนลูกชายมานอนซุก แล้วตื่นมาแม่ก็ได้รับข่าวร้ายเลยนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจเนี่ยได้ฟังคำให้การแล้วแหละจากทั้งสองฝั่ง
แต่เรื่องมันยังคลาดเคลื่อนกันอยู่ก็อยู่ระหว่างการแกะรอยกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เพื่อจะหาตัวผู้กระทำความผิดเพิ่มค่ะเจอเมื่อไหร่จับเมื่อนั้นนะคะ